เห็นสุนัขจิ้งจอกที่สกลนคร
แล้วคือเห็นมีคนแบบไปถ่ายคลิปด้วยนะ
เขาก็หวาดกลัวกันแล้วคือทางด้านทางการเองก็เตือนว่า

คืออย่าเข้าไปใกล้เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายนะคะ
ตอนนี้กำลังประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปดูแลต่อไปว่าตกลงแล้วเป็นสุนัขจิ้งจอกจริงหรือไม่ค่ะ
หน้าตามันมันใช่นะมันเหมือนจริง
แต่ทีนี้เราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์

ส่งไลน์มาบอกได้นะว่าเป็นหมาจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอก

มาวิ่งแบบนี้เหมือนกัน ใช่ใช่ใช่คือมันหายาก
มันไม่ได้แบบว่าจะมาเห็นตามหมู่บ้านทั่วไป

ชื่อว่าพัทรกรขุนศรีโพสต์เอาไว้

ใช่สุนัขจิ้งจอกไหมหน้าแหลม

เพิ่งเห็นจริงจังก็วันนี้ค่ะ
เนี่ยดูอยู่ร่วมกับควายด้วยนะ
วัวควายที่ชาวบ้านเขาเอามาปล่อยกินย่า

ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปที่

เอื้อกิ่งเพชร เป็นนาย
สัตวแพทย์ชำนาญ การของสำนักงาน ปศุสัตว์จังหวัดสกลนครว่า จะบอก เลยครับว่า สำหรับ
คือจากคลิปที่ปรากฏอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ

ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกจริง

แต่จะเห็นว่าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้มันดูเพื่อเชื่องผิดปกติค่ะ
เลี้ยงไว้หรือมีไว้ในครอบครองมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะ

ส่วนประชาชนที่ไปพบเจอโดยบังเอิญ
ขอให้ระวังตัวด้วยอย่าเข้าใกล้

มันไม่ได้เชื่องขนาด ใช่มันไม่ได้เชื่องขนาดนั้นนะคะ
ฟังเสียงของนายสัตวแพทย์วิสุทธ์หน่อยค่ะ จากจากภาพที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยนะครับเราก็เห็นแล้วนะครับว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกจริงๆนะครับซึ่งสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ผมว่าจะดูจากพฤติกรรมที่เป็นวิดีโอที่ชาวบ้านถ่ายมาได้เนี่ยจะเห็นว่าเขามีนิสัยที่เชื่องผิดปกตินะครับเพราะว่าในสุนัขจิ้งจอกจริงที่เป็นสัตว์ป่าเนี่ย
จะเป็นสัตว์ที่ระแวดระวังสูงมาก แล้วก็แทบจะไม่ออกหากินในตอนกลางวันเลยจะออกหากินเฉพาะตอนพลบค่ำกับตอนกลางคืน คราวนี้ออกมาเดินกลางวันได้เนี่ยแสดงว่าเขาคุ้นเคยกับคนพอสมควร ผมผมคิดนะครับคิดว่าน่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกที่มีการเลี้ยงโดยโดยชาวบ้านอยู่แล้ว
หรือคนที่เลี้ยงไว้แล้วหลุดออกมา
หรือเลี้ยงไว้แล้วอาจจะเกรงกลัวเรื่องความผิด
เพราะว่าตัวสุนัขจิ้งจอกตัวนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สองห้าสามห้า นะครับ
เพราะฉะนั้นการเลี้ยงไว้หรือมีไว้ในครอบครองเนี่ยเป็นความผิด
แต่อย่าลืมว่าสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณสัตว์ป่าอยู่
กินเนื้ออยู่นะครับแล้วก็เขามีสัญญาณความระแวดระวังสูง
จริงไม่อยากให้ทุกคนเข้าไปใกล้เขามากนะครับ

เนื่องจากว่าเราไม่ทราบประวัติการฉีดวัคซีนของเขา
ว่าได้ฉีดวัคซีนหรือไม่อาจจะมีทั้งโรคติดต่อ
และอันตรายจากการที่เขาจะกัดตัวเราด้วย
นี่ค่ะคำเตือนก็คือเป็นสุนัขจิ้งจอกจริง
แต่ทีนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าตกลงแล้วคือมีคนเลี้ยงไว้
หรือว่ามันหลุดมาจากป่าหรือมันมายังไง

หลังจากนี้ก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
หาทางกลับไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมต่อไป
เพราะว่ามันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไงนะคะ

เพราะว่าเขาก็ยังมีสัญชาติยานสัตว์ป่าอยู่
เขาก็เป็นสัตว์ป่า ค่ะ โอ้อาจจะเป็นอันตรายได้นะ คะ